เห็นข่าวนี้นี่กลัวเลยค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับสุขภาพ
มันเกี่ยวกับโรคแบคทีเรียกินเนื้อ

อันนี้นะคือแพทย์บอกว่าหมอบอกเลยนะดูภาพสิ
ตรงหน้าเท้าด้านหลังหลังเท้าตรงนี้ค่ะ
แล้วคิดดูมันกินลามไปถึงกระดูกแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ย
หมอบอกแล้วนะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ารักษาช้าเนี่ยนะ

เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่เชียงรายเราไปดูโรคนี้กันหน่อยละกันค่ะ
ติดเชื้อรุนแรงจากโรคติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อ

คือมันจะเจาะกินเนื้อใต้ผิวหนังเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อเลยนะ
โอ้โหกลายเป็นว่าเนี่ยบนหลังเท้าตรงนี้ถูกทำลาย
หมอต้องรักษายังไงเปิดผิวหนังด้านหน้า
จากข้อเท้าถึงถึงตรงหน้านิ้วเท้าอะ
แล้วแล้วทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบบนี้ค่ะ
ให้นอนดูอาการแล้วรอดูแค่ไหน
กว่าเนื้อเยื่อจะเริ่มขึ้นมาใหม่คุณ

นี่คือคุณลุงสมชัยเตปินใจนะคะ
เป็นชาวบ้านบ้านถ้ำอยู่ที่แม่สายของเชียงราย
เล่าให้ฟังบอกว่าย้อนไปเมื่อไม่เท่าไหร่
พระรหัสที่แล้วมั้ง ตอนนั้นไปเกี่ยวข้าว

แล้วพอมากลับไปถึงที่บ้าน
รู้สึกว่าเฮ้ยตรงหน้าขามันมีตุ่มอะ
ตุ่มขึ้นแบบช้ำ
ข้างในใต้ผิวหนังก็ร้อน
ทีนี้ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแม่สายค่ะ
หมอก็เจาะนะเจาะผิวใส่ยาฆ่าเชื้ออยู่สามวัน
อาการไม่ดีขึ้นเลยแผลมันลามลามใหญ่ขึ้น
เอากลับไปโรงพยาบาลแม่สายอีกรอบนึง
รอบนี้แหละหมอน่ะเปิดหน้าผิวหนังเขาใช้คำนี้เลย
เปิดหน้าผิวหนังตั้งแต่หน้าข้อเท้าไปจนถึงต้นนิ้วเท้าทั้งห้านิ้ว
แล้วเขาเปิดแล้วเขาทำไงต่อรู้ไหมขูดอะขูดเนื้อเน่าออก
ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อแล้วแผลมันหวาดเสียวมาก
คุณผู้ชมหมอบอกว่านี่ลุงถ้าลุงมาช้ากว่านี้
ปล่อยให้เชื้อมันกินเนื้อไปถึงกินไปถึงกระดูกลุงต้องตัดขาทิ้งนะ
เนี่ยหมอเคยตัดขาของคนไข้บางรายมาแล้วนะ ปกติเหมือนกับเป็นฝีทั่วไปอะมันมัน ๆตุ่มเล็กๆ เป็นตุ่มเล็ก เสร็จแล้วหลังจากนั้น
เสร็จแล้วหลังประมาณกี่วันถึงช้ำครับ สองวันหลังจากนั้นเป็นไงต่อ สองวันนะ
งั้นเขาผมไปหาหมอนะหมอ เจาะ โหยนี่
นะแต่คือคุณหมอรักษาเรียบร้อยแล้วหมอบอกยังดีนะเนี่ย
ที่มาได้ทันถ้าไม่ทันละแย่เลยค่ะทีนี้ถามทาง
นายแพทย์วิทัศนะลิ่มลิขิตแพทย์ศัลยกรรมกระดูกเจ้าของไข้
คุณหมอบอกนะคะให้เป็นความรู้ด้วยอันนี้คุณผู้ชมต้องฟังเลยนะ
ติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อหรือว่าโรคเน่าเนี่ย
มันเกิดจากอุ้ยเกิดจากการเดินเท้าเปล่าคุณผู้ชม
ตำเท้าหรืออาจจะเศษแก้วบาดเสี้ยนตำหรืออะไรต่างเนี่ย
แล้วเชื้อแบคทีเรียนะมันจะเข้าสู่ร่างกายได้

ไปโดนอะไรทิ่มอะไรแทงอะไรตามมาแผลมันเป็นแผลเปิด
มีรอยถลอกมีรอยขวนหรือว่าแมลงกัดต่อย
ตรงนี้แหละค่ะมันเป็นทางที่ทำให้เชื้อโรคมันเข้าไป
แล้วบางรายปล่อยไว้นานไม่รู้สึกตัวอย่างคนเป็นโรคเบาหวาน
จะกินไปถึงกระดูกอันนี้ต้องตัดขาทิ้งนะ
ตัดขารักษาชีวิตเลยแหละแบบนี้ทีนี้หมอก็เลยอยากบอกว่า
ช่วงที่มันมีน้ำขังในนาในไร่ต้องระวังนะ
ใส่รองเท้าใส่บูธทำงานให้มันสูงหน่อย
หรือว่ากลับถึงบ้านปั๊บเนี่ย รีบอาบน้ำล้างเท้าเลยดูซิ
ที่เท้าเราฝาเท้าหลังเท้ามีแผลตรงไหนยังไงไหม
ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าผิดปกติก็ต้องรีบไปพบหมอ

ไม่งั้นเดี๋ยวเจอแบบแบคทีเรียกินเนื้อโรคเน่าแบบนี้นี่ต้องตัดขาทิ้งนะคะ

เมื่อสักเดือนที่แล้วก็มีโรคที่ระบาดนะคะ